คุณผู้ชมฮะเขาก็เตือนกันบ่อยนะครับ
เรื่องของการที่ไปเจอแมงดาและเอาขึ้นมากินไข่แมงดาเนี่ยนะฮะ
แต่ต้องดูให้ดีว่าเป็นแมงดาทะเลหรือว่าเป็นแมงดาถ้วย
ถ้าเป็นแมงดาถ้วยอันตรายมาก
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ภูเก็ตนะครับผู้หญิงคนหนึ่งไปหาหอยแครงในทะเล
แต่ปรากฏว่าไปเจอแมงดามาสามตัวก็เลยเอามาปรุงเอามากินไข่แมงดา
ปรากฏว่านี่มันเป็นแมงดาถ้วยทำให้เธอเสียชีวิตเลยนะฮะ
เรื่องนี้ก็ต้องเป็นอุทาหรณ์เพราะนักวิชาการเขาก็ต้องเร่งเตือนกันนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็เดินทางไปที่สำนักสงกิ่งแก้วหมู่ที่๓
ตำบลรัศดาอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะครับ
หลังจากได้รับแจ้งเหตุนางสาววันธนาพุทธช่ออายุ สี่สิบหก ปี
ซึ่งกินแมงดาแล้วก็เสียชีวิตภายในงานศพของเธอ
คือเรื่องราวมันเกิดขึ้นเมื่อวันที่สองตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
ตัวของผู้เป็นแม่ของผู้เสียชีวิตก็คือคุณแม่สมใจกิ่งวงศาอายุหกสิบสี่ปี
แล้วก็ตัวของผู้เสียชีวิตเองคือนางสาววันธนาลูกสาวเนี่ย
ออกไปหาหอยแครงบริเวณป่าชายเลนซอยกิ่งแก้วตำบลรัศดา
และไปเจอแมงดามาสามตัวก่อนจะนำกลับบ้าน
เอามาปรุงเป็นอาหารเย็นกะจะกินยำไข่แมงดา
ซึ่งนางสาววันธนาลูกสาวซึ่งเป็นผู้ตายเนี่ยนะฮะ
ได้นำแมงดามาเผาไฟหนึ่งตัวจากนั้นก็รับประทานกันเข้าไป
รับประทานคนเดียวหมายถึงผู้ตายนะรับประทานคนเดียว
ผู้เป็นแม่หรือว่าคนในครอบครัวยังไม่ทันได้รับประทาน
สักพักหนึ่งคุณพิษมันเข้าสู่ร่างกายได้อย่างรวดเร็วนะ
เพราะว่านางสาววันธนาเริ่มมีอาการอาเจียน
สักพักหนึ่งมึนศีรษะ ลุก ลุกได้แล้วก็เดินเซทันที
จากนั้นล้มทันทีนะครับญาติรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนะครับ
แล้วก็คุณแม่สมใจแม่ของผู้ตายเนี่ย
ตอนที่เล่าให้ทีมข่าวฟังก็น้ำตาไหลบอกว่ารู้สึกเสียใจ
ที่ลูกสาวอาการหนักขนาดนั้นต่อหน้าแม่เลย
แม่ช่วยอะไรไว้ไม่ทันเลยนะฮะ
แต่ทำไมโรงพยาบาลอบตภูเก็ต
ยังให้ลูกสาวกลับมานอนรักษาตัวต่อที่บ้าน

เพราะจากนั้นไม่นานเมื่อลูกสาวมาถึงบ้าน
ลูกสาวกลับมีอาการตัวเขียว
ผู้เป็นแม่นะฮะก็เลยรีบโทรศัพท์
ต่อสายด่วนหนึ่งหกหกเก้าการแพทย์ฉุกเฉิน
พอเจ้าหน้าที่มาถึงทำการปั๊มหัวใจ
รับตัวนำส่งโรงพยาบาลวัชิระภูเก็ต
แต่ก็ไม่ทันแล้วสุดท้ายลูกสาวเสียชีวิตลงนะครับ
ซึ่งแพทย์ชนะสูตรแล้วก็ยืนยันว่าเสียชีวิตจากพิษของแมงดา

ก็ได้เปิดเผยถึงเรื่องราวในฝันนะครับ
บอกว่าเมื่อคืนนี้ ฝันถึงลูกสาวด้วยนะ
ลูกสาวเนี่ยมากราบเท้าขอขมาลาแม่นะครับ
ในฝันโบกมือลาบอกว่าไปก่อนนะแม่
ผู้เป็นแม่บอกว่าในฝันเหมือนจริงมาก

ก่อนหน้าที่นางสาววันธนาลูกสาวจะเสียชีวิตนะฮะ

ลูกสาวก็มาเล่าความฝันให้แม่ฟัง
บอกว่า ขอถุงบอกว่าจะเอาไปเก็บเห็ด
เมืองหงสาวดี นะ

ตอนนั้นผู้เป็นแม่เองก็ยังขำเลยเอ๊ะ

ไม่รู้ว่าในฝันนี้มันจะเป็นลางหรือว่าบอกอะไร

ยังคิดว่าสิ่งที่ลูกสาวพูดมาทั้งหมด
พูดเล่นหรือเปล่า เออนะ

นี่มันเป็นลางบอกเหตุหรือเปล่านะฮะ

ก็มีญาติญาติช่วยกันเตรียมประกอบพิธีทางศาสนา
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลอบจภูเก็ตเนี่ย
มาในงานมาคนเดียว
นำพวงกรีดมาเคารพศพนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลอบจภูเก็ต

ซึ่งอย่างที่แม่ผู้เสียชีวิตเล่าให้ฟัง
บอกว่าตอนนั้นทำไมทางโรงพยาบาลอบจภูเก็ต
ถึงไม่รับตัวลูกสาว ไว้ในโรงพยาบาล

ให้ลูกสาวกลับมาบ้านทำไมนะฮะ

บอกว่าก็ยังคล่องใจแล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ
ว่าทำไมทางโรงพยาบาลได้แค่เอาพวงกรีดมา
แต่ยังไม่ได้ติดต่อประสานงานมาพูดคุย
มาอธิบายมาชี้แจงกับแม่เลยนะครับ
แม่ก็ยังติดใจอยู่บอกว่าลูกสาวเป็นผู้ป่วยวิกฤต
โรงพยาบาลไม่น่าปล่อยตัวออกมาให้กลับบ้าน
แล้วก็แค่จ่ายยามาให้กินเพียงสามอย่าง
คือยาแก้คลื่นไส้แก้อาเจียนยาแก้แพ้แค่นั้นเอง
อกนั้นก็อาจจะมีแก้คันลดน้ำมูกนะฮะ
แต่คือให้รับประทานหลังอาหารทันที
ซ้ำร้ายทางโรงพยาบาลไม่ติดตามอาการต่อเลยนะครับ
ให้ลูกสาวกลับมาพักฟื้นที่บ้าน
ลูกสาวไปฉีดยาที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตแทน

หากโรงพยาบาลอบจภูเก็ต จะติดต่อเข้ามา
ชี้แจงให้แม่ฟังแม่ก็ยินดี
เพราะมันยังเป็นคำถามคาใจว่าโรงพยาบาลอบจภูเก็ตปล่อยตัวลูกสาวของแม่เนี่ยออกมาพักที่บ้านทำ
ลูกเนี่ยมีอาการหนักนะฮะ ส่วนความคืบหน้าในการเรียกร้องความเป็นธรรมนั้นนะครับทางด้านของนายณัฐพลพุทธช่ออายุ สี่สิบ ปี
น้องชายของผู้ตายก็บอกว่าก็จะเดินทางไปยื่นหนังสือที่ศูนย์นำรงธรรม
เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีพี่สาวเสียชีวิตนะฮะ
ก็เรื่องนี้ได้พูดคุยกับถึงระดับจังหวัดแล้ว
ไปคุยกับท่านรองผู้ว่าจังหวัดแล้วนะครับท่านรองผู้ว่าจังหวัดก็บอกว่าอ่า
ยื่นหนังสือมาที่ศูนย์ดำรงธรรมนะแล้วก็จะได้ส่งต่อหนังสืออะไรกัน

ซึ่งทางครอบครัวมีข้อสงสัยคาใจนี่แหละฮะ
ประเด็นที่ทางโรงพยาบาลอบจภูเก็ตเนี่ย แค่รับตัวไว้นอนรักษาเพียงแค่สองชั่วโมง อ่า
แล้วก็ปล่อยกลับบ้าน ทุกคนในครอบครัวก็ยังคาใจเรื่องนี้กันอยู่
แล้วก็ยาที่สั่งให้กับพี่สาวนะครับมันคือยาอะไรกันแน่นะฮะ
ก็เป็นเรื่องเป็นราวของการเรียกร้องให้โรงพยาบาลรับผิดชอบนะฮะ
แต่ทีนี้ครับเรื่องของการที่จะต้องเตือนกันหน่อย
การเอาแมงดาโดยที่เราไม่รู้ว่าเป็นแมงดาอะไรมารับประทาน
ซึ่งทางด้านผู้ชำนาญการเรื่องสัตว์ทะเลนะครับ
คุณสอนวงศาลาก็เปิดเผยบอกว่าสัตว์ทะเลที่เห็นในรูป
ที่นางสาววาสนาเอามากินมันเป็นแมงดาถ้วย
ซึ่งถ้าสังเกตดีตัวมันจะไม่ใหญ่นะปลายหางมันมีขนทั้งสองข้าง
แมงดาถ้วยมีพิษและอันตรายมากห้ามนำมารับประทานโดยเด็ดขาด
ถ้าท่านไปเจอแมงดาท่านไม่แน่ใจท่านไม่รู้อย่าเอามากิน